เรื่องของปฏิบัติการจับเด็กแว้นนะคะ
ก็มีก่อกันในหลายพื้นที่

ล่าสุดตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็สนที่กำลังตำรวจนครบาลเจ็ดนะคะ
ปิดถนนหลายเส้นจับรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
แล้วก็ผิดกฎหมายกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคัน
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ที่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งจะปฏิบัติการกวาดล้างรถจักรยานยนต์

แต่ว่าดัดแปลงสภาพแต่งซิ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็สนที่กำลัง
กับตำรวจนครบานเจ็ดตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรค่ะ
เน้นที่จุดรถจักรยานยนต์ที่รวมตัวกันแข่งขัน
อย่างเช่นถนนพระรามสองถนนบริเวณเชิงสะพาน
ข้ามถนนกาญจนาพิเศษถนนพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ขาเข้า
แล้วก็อีกหลายพื้นที่เลยในเขตนครบาลเจ็ด
สามารถจับกลุ่มรถจักรยานยนต์ได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าคันค่ะ
แบ่งเป็นผู้กระทำผิดทำประวัติหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคน
เยาวชนเก้าคนพบสารเสพติดในร่างกายสามคน
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่า
ได้ร่วมกันบูรณาการทุกหน่วยงานตามนโยบายของรัฐบาล
ที่จะมีการปราบรามการแข่งรถในทางสาธารณะ
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่าจุดต่างที่เข้าจับกลุ่ม
มีเด็กแว้นนำรถจักรยานยนต์มาแข่งวิ่งประลองความเร็วกัน
ในส่วนของเยาวชนเองค่ะก็จะแจ้งผู้ปกครอง
เพื่อมานัดหมายอบรมกันต่อไป
แล้วก็จะมีการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ทุกคันว่า

เพื่อขยายผลไปถึงอู่ที่รับดัดแปลงรถคันดังกล่าวด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นขอเตือนให้กลุ่มเด็กแว้นค่ะว่า
อย่าใช้ถนนมาเป็นสถานที่ประลองความเร็ว
เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเสี่ยงอันตราย
แล้วก็ยังมีความผิดตามคำสั่งคสชที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยนะคะ
นั่นคือเรื่องของการรวมกลุ่มขับขี่รถประลองความเร็ว
และผิดคำสั่งคสชที่ สี่สิบหกทับสองพันห้า
เรื่องการใช้ยานพาหนะประลองความเร็ว
ซึ่งอาจจะมีความผิดถึงขั้นถูกยึดรถได้ค่ะ